แบงค์ปลอมระบาดค่ะคือใช้แบงค์พันธุ์ไปซื้อของตามร้านค้า
แต่กรณีนี้เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังก็คือผู้ก่อเหตุเป็นพ่อลูก
ลูกอายุสิบหกก็คือเอาแบงค์พันธุ์ที่เป็นแบงค์ปลอมนะ
ให้ลูกเอาไปซื้อของแต่พอสุดท้ายพอจะโดนจับเนี่ย
พ่อหนีทิ้งลูกเอาไว้ให้ลูกโดนจับถูกดำเนินคดีคนเดียว
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอคะเอาไปดูเหตุการณ์ค่ะ
จับเลยจับเลยเบสจับไว้ เนี่ยปลอมจริงด้วย ปลอมปลอม มาจากไหน ไปเกือบแล้ว เออ จับผมบอกผมว่าหนีแล้วผมหนีก็ได้อยู่แล้ว หนีอยู่แล้ว เออมึงหนีกูเสียมึงแน่ หากินอย่างนี้
อันนี้คือภาพวินาทีที่ชาวบ้านตำบลหนองแวง
อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำช่วยกันจับกลุ่มเยาวชนชาย
วัยสิบหกปีค่ะเพราะว่าเอาแบงค์พันธุ์ปลอม
ไปซื้อของในร้านขายของชำของชาวบ้าน
นายประเสริฐอายุสี่สิบหก
เล่าพฤติกรรมของเยาวชนชายคนนี้นะคะ
บอกว่าเขาเนี่ยนะกับผู้ชายอีกคนนึง
คือขับรถสีขาวตระเวนนำแบงค์พันธุ์ปลอม

แล้วก็ขอเงินทอนแต่แบงค์ตัวเองปลอม
แต่ซื้อของไม่กี่บาทแล้วก็ได้เงินทอนเป็นเงินจริง
ช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดมกราคมภรรยาบอกว่าอุ๊ย

ซื้อบุหรี่เจ็ดสิบบาททอนให้เก้าร้อยสามสิบบาท
แล้วคนก่อเหตุตระเวนก่อเหตุไปเรื่อยค่ะ
หลายร้านได้รับความเสียหายนะคะ
ตัวนายประเสริฐบอกว่าพอได้ยินแบบนี้
ขับรถไล่ตามเลย แล้วไปทันที่ร้านที่สาม
แม่ค้ากำลังทอนเงินให้คนร้ายเลย
โอ้โหจะเลยเลยตะโกนให้หยุด
แล้วก็ลงจากรถพร้อมมีด
คนร้ายอยู่ในรถเก๋งสีขาวที่จอดรออยู่ไหวตัวทันขับรถหนีไปเลย
แล้วทิ้งเยาวชนชายวัยสิบหกปีเอาไว้ให้โดนจับ

พร้อมแบงค์พันธุ์ปลอมอีกสามใบน้องคิง

คนที่หนีคือพ่อพอเห็นว่าอ้าวซวยละโดนจับได้แล้ว
กำลังจะโดนจับ พ่อขับรถหนีจ้า

ลูกเอาไว้ให้ชาวบ้านช่วยกันจับส่งตำรวจค่ะ
ค่ะ เอะใจเลยค่ะกำยังสิกำยังสิมันจะอ่อนมันจะหยุบเลย
มันจะเป็นกระดาษเลยค่ะ แต่ว่าแบงค์ของของแท้นี่เขากำจังซี่
มันก็เด่นขึ้นเนอะเด่นขึ้นยังสิเลยค่ะ ผมไปถึงผมก็ไปจอดรถ
ดักหน้ารถเพราะผมจำรถได้ เอารถระยะไปจอดเลย
อันนี้ผมก็เลยเปิดรถลงมาผมก็เลยตะโกนบอกแม่ค้านั้นว่า
อย่าเพิ่งทอนเงินให้มันเงินปลอมว่างั้นครับ
ตอนนี้ไอ้คนขับรถมันเห็นผมมันก็เลยหักรถออกไป
สุดท้ายตำรวจสพลหารทรายก็เลยนำตัวเยาวชนชายวัย สิบหก ปี
เป็นชาวอุบลราชธานีนะคะไปสอบปากคำ
ด้วยความที่เป็นเยาวชนก็จะต้องมีสหวิชา
ที่มีอะไรที่เป็นองค์คณะค่ะมาร่วมฟังการสอบปากคำด้วย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าจะไปทำงานกับน้าที่กรุงเทพ
นั่งรถมากับพ่อ บอกชื่อพ่อมาเลยค่ะ อืม
นายธนพัฒน์ทองเปี่ยมอายุสามสิบสาม ครับ
ระหว่างทางพ่อก็แวะตามร้านให้แบงค์พันลูกไปซื้อของ
ลูกสารภาพหมดเลยนะว่าพ่อให้ผมทำแบบนี้เป็นสิบร้านแล้วนะ
พอถูกจับ โทรศัพท์ไปหาพ่อ พ่อบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ

อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกญาติเรานะ
อย่าให้ญาติเรารู้นะแล้วตัดสายไป
น้องไม่ได้บอกแต่เมื่อกี้พี่มิ้วบอกแทนแล้ว
ใช่ บอกชื่อนามสกุลพ่อไปแล้วเนี่ย คุณพ่อชื่ออะไรนะ
แล้วพ่อไม่ติดต่อลูกมาอีกเลยทั้งที่รู้ว่าลูกโดนจับแล้ว

โอ้โห คือไม่แน่ใจว่าพ่อสอน ให้ร่วมกันก่อเหตุ อืม
หรือลูกชายไม่รู้จริงว่าไอ้แบงค์พันธุ์ที่พ่อให้ไปซื้อของตามร้านต่างสิบร้านเนี่ย

อย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าด้วยพฤติกรรมอะค่ะ
ตัวลูกชายเยาวชนชายวัยสิบหกคนนี้
ก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของการมีเงินตราปลอม
หรือแปลงในครอบครอง
คืออันนี้ที่โดนแน่ก็คือครอบครองแบงค์ปลอม
ส่วนพ่อนะคะก็รู้ชื่อนามสกุลแล้วนี่
เป็นใครมาจากไหนรู้หมดแล้วลูกชายโอ้สารภาพกับตำรวจหมดแล้ว
ตำรวจเตรียมจะขอขอออกหมายเรียก
แล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
สงสารเลยเป็นสิบล้านเลยนะเนี่ยที่โดนเอาแบงค์ปลอมไปหลอก เอาเงินทอนเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ